ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการทำศัลยกรรมถ้าดาราในดวงใจคุณเกิด
มาคุณอยากมีหน้าเหมือนใคร อืม ดิฉันเหรอ ตอนนี้นะขอเป็น มองชูชัดๆเลยค่ะ ใหม่ดาวิกาค่ะ ค่ะ เออนี่แหละใครๆก็อยากหน้าละไม้คล้ายใหม่ดาวิกาก็เลยกลายเป็นว่าแล้วใหม่เนี่ยที่สวยระดับโลกระดับซุปตาขนาดเนี้ยหน้าเนอเธอทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยไป แคะไปแกะไปยัดเสริมอะไรมาบ้างหรือเปล่านะ อืม ค่ะอืม
หลายคนก็อยากจะรู้ค่ะล่าสุดนะคะก็เมื่อวานนี้ดาวิกาเขาก็มาร่วมงานฉลองครบรอบห้าปีนิตยสารเล่มดังค่ะ
นางเอกพันล้านก็เลยจัดเต็มแหวกอกมาเรียกเสียงแสงแฟลตพี่นักข่าวกันยกใหญ่เลย
รวมไปถึงในซีรีส์ด้วยคุณล่าสุดที่หลายคนฮือฮากับบทบาทการพลิกบทบาทของใหม่นั่นเองนะฮะ
ก็ค่อนข้างจะอกอึมอย่างเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็อึมไม่ใช่เล่นนะ
งานนี้ก็ซูมเข้าไปค่ะคุณซูมเข้าไปพร้อมกับมีคำถามถึงนางเอกคนสวยว่า
ภาพที่เห็นเนี่ยนะคะน้องใหม่มีเทคนิคพึ่งมีดหมออะไรหรือไม่อย่างไรจ๊ะตัวเธอ
ทั้งหน้าอกทั้งหน้าโดนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าไม่มีค่ะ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
ค่ะ ได้ได้ได้ได้ happy ลำบากใจไหมคะลำบากใจไหมเรา แล้วก็ไม่ลำบากใจเลยค่ะ เราจะได้แบบเฮ้ยเราเป็นพี่น้องกันเฮ้ยเราเป็นพี่น้องกัน